หลังจากที่ได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้ว
หมายกำหนดการสำคัญหมายต่อไป
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกำหนดการออกมาแล้ว
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
บัตรนี้ได้รับพระราชทานพระบรมราชวรกาศ
ให้คณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
เพื่อถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
วันที่สิบหกกรกฎาคมนี้เวลาสิบแปดนาฬิกา

โดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งกำหนดการดังกล่าว
ให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่รับทราบแล้ว
พร้อมนัดรวมตัวกันที่ตึกพักดีบดินธรรมเนียบรัฐบาล
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ

เป็นอีกหนึ่งหมายกำหนดการสำคัญค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะ
เรื่องที่สืบเนื่องจากคณะกรรมการจัดทำนโยบายของรัฐบาล
ส่งรูปเล่มนโยบายของรัฐบาลให้กับนายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วเมื่อวานนี้
แต่ทีนี้ยังไม่รู้เลยว่านายกรัฐมนตรีจะพิจารณาเสร็จเมื่อไหร่
ก่อนวันที่จะมีการประชุมเพื่อแถลงนโยบายต่อรัฐสภาวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยกี่วัน
ความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย
กล่าวระหว่างลงพื้นที่รับฟังปัญหาภัยแรงที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ถึงการอภิปรายแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาล
บอกว่าพรรคจะพูดคุยวันจันนี้ซึ่งจะต้องไปตีโจทย์ว่าการแถลงนโยบายจะมีขึ้นประเด็นใดบ้าง
แต่หนึ่งเรื่องที่อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลก็คืออยากให้รัฐบาลเนี่ยส่งรายงานคำแถลงนโยบายต่อรัฐสภาให้หน่อย
อยากจะได้เร็วเพื่ออ่านก่อนทำความเข้าใจก่อนเพิ่มประสิทธิภาพที่จะไปช่วยคิดช่วยนำเสนอ
ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในวันที่มีการประชุมคือ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ
และขอเพิ่มเติมด้วยบอกว่าอย่าเล่นเกมดึกเวลาจนถึงช่วงท้ายเพื่อไม่ให้พรรคการเมืองมีเวลาเตรียมตัว
ดังนั้นรายงานที่จะส่งมายังรัฐสภาขอให้ดำเนินการโดยเร็ว และพรรคเพื่อไทยจะแบ่งการอภิปรายเป็นด้านต่างๆต่อไป
จริงแล้วกำหนดการคือนโยบายหนังสือเล่มนี้จะต้องส่งให้กับสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะห้าร้อยสสและสวเนี่ยก่อนการประชุมสามวัน
ส่วนความชัดเจนนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีกรรมการนโยบายพรรคประชาธิปัตย์ออกมาปฏิเสธว่า
พักไม่เคยหาเสียงจะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทนะคะเพราะมองว่าถ้าปรับขึ้นจะเป็นการผลักภาระทั้งหมดไปตกอยู่ที่นายจ้าง
แต่สิ่งที่พักหาเสียงไว้เป็นนโยบายใช้คำนี้นะ ประกันรายได้แรงงานไม่ให้ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี
หากพื้นที่ไหนได้ค่าแรงไม่ถึง สี่ร้อย บาท รัฐบาลจะชดเชยส่วนต่างให้จนครบโดยไม่จำเป็นที่จะไปเป็นภาระของนายจ้าง
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้วันละสี่ร้อยบาทนะแรงงานแล้วนายจ้างจะต้องเป็นคนจ่ายไหม
ถึงว่านายจ้างจ่ายได้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นส่วนที่เหลือรัฐบาลจะจ่ายเพิ่มให้